ส่วนบูธกิจกรรมอื่นก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีการแข่งขันเพื่อชิงความเป็นสุดยอด
จากนี้ยังมีอีกหลายๆเกมที่น่าสนใจในงานนี้ทางผู้จัดงานนะครับก็คาดว่าสองวันที่ผ่านมานะครับ
ก็มีผู้เข้าชมงานมากกว่าในทุกปีและอาจจะถึงหลักแสนคนเลยก็ได้เลยทีเดียวนะครับ